รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับ
เนื่องจากฝ่าฝืนการออก
กับพยานหลักฐานในเวลาที่ควบคุม
นะครับ โดยมีการกล่าวอ้างว่า
เป็นการทำงานเป็นกะอย่างเงี้ยครับในข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับท่าน คือ

ที่ว่าจุดตรวจที่ร่วมกับ ทางตำรวจทหารฝ่ายปกครองเนี่ย
ก็ได้ตรวจพบรถกระบะที่บรรทุกผู้โดยสารมา สิบสี่ คน
ในเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้ว
แล้วก็บอกว่าได้เดินทางมาจากบางนา
ที่ทำรถก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ตำรวจเนี่ยเขาก็พิจารณาแล้วเห็นว่า โดยหลักการแล้วเนี่ย เราทาง
ที่ได้ระบุว่า ข้อยกเว้นตาม หนึ่งถึงหก เนี่ย
อาชีพอะไรบ้างที่ยกเว้นต่างๆเนี่ย ไม่ข้อที่หกเนี่ยเป็นเรื่องของการเข้าเวรกะดึก
คือว่าเขาจะเน้นเรื่องคนที่ต้องทำงานในกลางคืนจริงๆเช่นพวกกรีดยางพวกประมง
หรือคนที่เข้าเวรเป็นกะเช่น พนักงานรปภเนี่ยจะมีกะ ทุ่มหนึ่งถึง อะไรเงี้ยคือจะกะดึก
เขาอาจจะต้องเข้ามาเข้าข่ายเที่ยงคืนเขาอาจจะมาตอนห้าทุ่มอะไรเงี้ยอย่างนี้ถือว่าเข้าข่ายข้อยกเว้น
แต่ว่ากรณีที่ว่าทำงานเลิกเย็นปกติแล้วขอโอทีเนี่ย มันไม่อยู่ในข่ายนี้นะ
ซึ่งถ้ามีความจำเป็นจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้จะเอกสารต้นสังกัดจากบริษัทเนี่ยมันไม่เพียงพอมันไม่เข้าอยู่ข้อยกเว้น
มันจะเข้าเขตข้อที่เจ็ดคือถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆอะ ต้องไปขอความจำเป็นเนี่ยโดยอ้างเหตุความจำเป็นจริงเนี่ย
ต้องไปขอกับพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งในข้อกำหนดก็ระบุแล้วว่าเป็นใครก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอผู้อำนวยการเขตกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าสถานีตำรวจเนี่ยอันนี้ได้หมดเลยนะ
ง่ายเลยนะกำนันผู้ใหญ่บ้านง่ายๆหรือต้องระดับถึงผู้การหรือผู้ว่าอะไรก็ได้

ถ้ามีความจำเป็นจริงว่ามันจะเสียหายแล้วอย่างนี้
ท่านก็อาจจะไปคุยกับทางผอเขตอะไรต่าง
เอาเข้าจะออกให้เป็นกรณีเฉพาะวันให้อย่างเงี้ย มีความจำเป็นเนี่ยอาจจะเข้า
แต่ว่าเราต้องมีเหตุจริงๆนะฮะเหตุที่ว่ามันจะเสียหายยังไงนะครับแต่ว่าที่
เหตุจำเป็นตามข้อข้อที่เจ็ดเนี่ยที่เหตุจำเป็นเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นสองกรณีคือ
เหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ขออนุญาตไม่ทันละ

ไฟไหม้หรือว่ารถรถชน
ขณะรอติดต่อโรงพักต่างเนี่ย
พอถึงเวลาเสร็จจากโรงพักสี่ทุ่มกลับบ้าน

ท่านเพิ่งไปโรงพักมารถชน
อย่างเงี้ยถือว่าเขาเหตุจำเป็น เหตุจำเป็น

คือไม่ต้องขออนุญาตก็ได้เราพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ตั้งจุดตรวจก็สามารถพิจารณาได้
นะครับตามเหตุผล ก็มีเอกสารยืนยันนะฮะแต่ถ้าท่านรู้ล่วงหน้าอย่างที่
ยกตัวอย่างว่า แม้ทั้งสื่อมวลชนก็ดีนะครับ หรือว่าผู้ที่มีครอบครัวทำงานกะดึก
เป็นผู้หญิงเนี่ยทำงานบุคลากรทางการแพทย์ ไปทำงานโรงพยาบาลผัดเที่ยงคืนเนี่ย
ท่านไม่ขับรถเองไม่เป็นหรือขับรถเองไม่ ต้องให้ สามีไปไปไปส่งเนี่ย
สามีก็อาจจะไปขอที่เขตหรือขอที่ทางหัวหน้าสถานีว่า
ภรรยาเนี่ยต้องจำเป็นเป็นพยาบาลเข้าเวรกะดึกตลอดเนี่ย
ตำรวจถามท่านก็เอาใบนี้มายื่นได้ ทางตำรวจหรือ บุคคลที่อยู่ใน

เป็นไรครับ ก็ได้ก็ได้คือว่าถือว่า ต้นทางหรือปลายทางก็ได้
เราก็ไม่ได้ ต้องมานั่งดูว่าข้ามเขตหรือไม่สมมุติว่าท่านพ่อท่านสมมุติว่าพ่อท่านป่วยหนักกระทันหัน

อยู่กรุงเทพแต่พ่อท่านป่วยเนี่ยกระทันหัน

ทางรัฐบาลเนี่ยมีความสะดวกมากๆคือ ท่านอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้
แบบฟอร์มเราก็จะออกให้แบบกลางๆให้แล้วนะเราก็ ลงในเว็บไซต์ของตำรวจแล้วก็เว็บไซต์ของส่วนราชการต่างๆเนี่ย
ซึ่ง แบบฟอร์มนี้เราก็นำเสนอท่านท่านหัวหน้าศูนย์ ของสปมนะครับ
คือท่านผบสูงสุดเนี่ยก็แบ่งความกลางขอให้มีว่าเรียนพนักงานเจ้าหน้าที่
ต่างๆเนี่ยข้าพเจ้าชื่ออะไรเนี่ยมีความจำเป็นหรือบริษัทเนี่ยจะเป็นบริษัทนะ
เช่น ท่านอาจจะมีรถ ท่านต้องเป็นร้านอาหารที่ต้องท่านต้องไป ขนาดใหญ่ที่ท่านต้องไปซื้อผักที่ตลาดไทย
ท่านไม่ได้เป็นบริษัทขนส่งท่านต้องเอารถกระบะไปรับซื้อของต้องไปรับของตอนตีสามเนี่ยท่าน
ตอนนี้คือทาง ตรก็ได้สั่งการให้ท่านผู้การจังหวัดสมุทรปราการตั้งกรรมการสอบสวนอยู่ทางต่อ
แต่เท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ย มันคนละห้วงเวลากันคือว่า
เจ้าที่ผัดใหม่มาอาจจะเห็นว่าเอกสารเนี่ย เอ๊ะเป็นเอกสารของใครไม่มีเจ้าของอะไรก็เห็นว่ามันเอกสารที่ไม่ไม่มีที่มาที่ไปก็เลยอาจจะ เอาลงถังขยะเท่าที่คุยกันนะแต่ว่า
เราก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายก็จะ สอบสวนให้ชัดเจนว่ามีเจตนาที่จะ
ทำลายหรืออะไรไหมเพราะว่าดูเบื้องต้นแล้วหลักเกณฑ์ไม่เข้า ไม่เข้าข้อยกเว้นเนื่องจาก
ถ้าเป็นกรณีจำเป็นจริงๆเนี่ยของถ้างานตรงนั้นถ้าไม่ทำคืนนั้นมันจะเสียหายไง
ท่านต้องไปขออนุญาตก่อนเพราะท่านไม่ได้เข้าถ้าท่านเข้าหนึ่งในหกข้อเนี่ย
ท่านไม่ต้องขออนุญาต เจ้าหน้าที่ของรัฐเลย
ท่านเอาเอกสารรับรองจากหัวหน้าหน่วยงานท่าน เช่น เอ่อ
สมมติว่าท่านยืนยันว่าอย่างท่านเป็นสื่อมวลชนเนี่ยสื่อมวลชนมีเวรกะดึก
นะกะดึกท่านต้องเข้ากะดึกกะกี่โมงถึงกี่โมง
ท่านเจ้าของพอจากสิ่งพิมพ์ยืนยันว่าท่านกะดึกท่านเป็นกะจริง
ถ้ายืนยันจริงเราก็ถือว่าท่านก็ไม่ต้องขออนุญาตแต่ถ้าปกติท่านทำงานกลางวัน
แต่วันนี้ท่านต้องทำงานกลางคืนบ้างอย่างเงี้ยเป็นบางครั้งท่านจะออกไป
อนุญาตจากทางราชการนะฮะนี่ผมก็ยกตัวอย่างให้ชัดเจนแล้ว
คือเรื่องนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเองก็จะไม่รู้

คนที่เกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นทาง
ผู้อำนวยการเขตหรือผู้ว่าน่าจะมีน่าจะเกี่ยวข้องมากกว่านะ

เพราะเราเองก็จะไม่มีความรู้ว่ามันจะเสียหายจริงหรือไม่อะไรเงี้ยถ้าไม่ทำตอนนี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็
ของของตำรวจเองก็จะ อาจจะไม่ค่อยกล้าฟันธงเรื่องนี้นะครับ
แต่ว่าต้องดูว่าเรื่องอะไรมันมีความจำเป็น
แต่ว่า ท่านไม่ได้มีเวลาท่านไม่ได้มีเข้าข้อยกเว้นนะฮะ
หรือทางทางข้อกำหนดฉบับนี้เขาเปิดโอกาสได้ว่าถ้าท่านมีความจำเป็นมากกว่าหนึ่งในหกข้อนี้
ท่านก็ไปขอผ่านที่ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้ว่ากทมเพื่อที่จะไปขอต่อนายกอีกทีหนึ่งนะฮะ
เป็นข้อข้อยกเว้นข้อต่อไปนะท่านถ้าท่านจะต้องการให้ เอ่อ
ระบบของการทำงานรถก่อสร้างรถไฟฟ้าทำด้วยความเร่งด่วนได้ตลอดเวลาจริง
ขณะที่พอมาเป็นข้อเจ็ดเนี่ยให้ออกโดยเจ้าพนักงานปกครองในท้องที่นั้น
แล้วก็ต่อมาถ้าเกิดเป็นข้อข้อต่อไปเนี่ยก็คือ
เป็นภาพรวมของอาชีพเนี่ยก็ควรจะขอ ในลักษณะที่ถึงผู้ว่านะฮะ
เพราะว่าอยู่ในจังหวะนั้นท่านก็จะตัดสินใจได้นะฮะ
ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนไหมครับช่วงนี้ ก็จ
จริงแล้วก็ยังมีการจับกลุ่มฝ่าฝืนมา
แล้วก็มั่วสุมมายังยังอยู่ในก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับอย่างเมื่อ
เมื่อเมื่อเมื่อเมื่อเช้าที่ได้ข้อมูลมาก็ รวมทั้ง
เฉพาะดำเนินคดีนะครับไม่ไม่รวมว่ากล่าวตักเตือนก็ประมาณหกร้อยกว่ารายนะฮะ หกร้อยกว่ารายทั้งมั่วสุม
สถานนะซึ่งก็ถือว่า ก็มีปริมาณลดลงจากตอนต้นๆซึ่ง หมดช่วงสาม
แต่ก็ลดลงไม่ได้มากเท่าไหร่ก็แสดงว่า ยังยังมีผู้ฝ่าฝืนอยู่
เราก็ ก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกัน
ก็คิดว่าคงกำลังพิจารณาอยู่เรื่องที่จะผ่อนผ่อนปลนบางอาชีพ
แต่ว่า เราก็ไม่อยากให้การมีการมั่วสุม
ถ้าท่านมีเบาะแสต่างๆนะครับท่าน
ผมก็อยากให้ท่านประชาชนช่วยกันแจ้งมา
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเก้าเก้านะฮะ

เพื่อจะได้ทำให้กลุ่มพวกนี้ ไม่มี

โอกาสที่จะเป็นการแพร่เชื้อในกลุ่มที่มั่วสุมก็จะน้อยลง
เขาก็อยากจะฝากให้เป็นหูเป็นตาให้กับให้กับทางส่วนรวมนะครับ
โดยการแจ้งเบาะแสไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเก้าเก้าครับ